ช่างแอร์คนนี้จะซ่อมแอร์แกะคอมเพรสเซอร์แอร์ จ้าเอเจอตัวนี้ อืม

เดี๋ยวดอม ดอม เมื่อกี้เองจะเอ๋ซะน่ารักเลยแม่ ฟางมายังไง
ตัวอะไรอะ โอ้ ครับ งู งูเหลือมด้วยนะ ตัวใหญ่ด้วยคุณผู้ชมฮะ
มาพร้อมกับกองฟางซึ่งไม่รู้มายังไง คือตอนที่กำลังจะไขเปิดฝา
อีกคนนึงที่ไม่ใช่คนนี้มีแบบดุ้งนะแล้วเนี่ยตอนเปิดออกมา
เจองูขดอยู่อย่างนั้นนะคุณผู้ชม โอ้ เนี่ยแล้วมีข้อความแค่เปิดฝา
ทำไมต้องตกใจด้วยไม่ตกใจได้ไงเจองูเหลือมคุณผู้ชมฮะ เออ
หลังจากนั้นเขาก็ค่อยเอาไม้เขียออกระหว่างนั้นงูมันเหมือนจะตกใจคุณผู้ชม
พุ่งมาใส่คนอะ นี่พุ่งออกมาเลยโอ้โหตัวใหญ่ด้วย คนหนีแทบไม่ทันนะฮะ โอ้โห
คืออยู่ตรงแอร์มันเย็นไม่พอใช่ไหม
ลงไปว่ายน้ำหรือยังไง แต่ได้คำตอบแล้วพี่น้ำแข็ง
ว่าทำไมมันมีฟางอะไรอยู่ในนั้น นกไปทำรัง

คือนกมันทำรังอยู่งูก็กินนกกินจนหมดรังเลย
ท้องใหญ่ปุ๊บอ้าวไปต่อไม่ได้

ที่ช่วยเหลืองูออกมาได้นะ
ชาวเน็ตแซวเลยฮะกินอิ่มนอนอุ่นอยู่สบาย
ยี่ห้อแอร์นะบางคนบอกสาธุนกออกลูกเป็นงูไหว้สิคะรออะไรล่ะ

คนในเน็ตนี่เป็นคนตลกนะเป็นคนตลกนะเนี่ย